คุณผู้ชมที่อยู่ลาดกระบังสงสัยไหมครับว่าน้ำทำไมไม่ค่อยลด
ไปดูอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่น้ำบ้านท่านยังไม่ค่อยลด

คุณผู้ชมที่อยู่ราชกระบางสัยไหมครับว่าน้ำทำไมไม่ค่อยลดฮะ

นะครับ
ไอ้ขยะเนี่ย
ยังพอเข้าใจได้ แต่นี่ อ่า
มาเป็นขวดเลยขวดพลาสติก

ขยะในมือท่านลงถังเถอะครับจำได้ไหมข้อความนี้

แต่คนที่ไม่ทิ้งลงถังไม่ทิ้งในที่ที่เขาจัดไว้ให้

ลงเลย น้ำลงไหม

แนวหน้าเรา

รู้ โอ้

องทัพเรือเนี่ยโอ้โหขอบคุณครับกองทัพเรือ
ขอบคุณพี่ทหารเรือ ค่ะ
ที่มาช่วยลอกท่อนะครับ
ที่ถนนหลวงแพ่งตลาดหัวตะ

นะครับไปเจอกระสอบทราย
ยบเลยถูกทิ้งอยู่ในท่ออย่างมี

นี่หรือเปล่าที่ทำให้น้ำไม่ยอมลดลาดกระบัง
จากเหตุการณ์นี้มีคนในโลกออนไลน์ตั้งข้อสังเกตหนึ่งกระสอบทรายไปอยู่ในท่อได้ยังไง
นี่ถามเหมือนดอมเลยสองถามเหมือนน้ำแข็งเลย ค่ะ

พี่เบิร์ตแต่ถ้าเราสงสัยแบบนี้
อยากรู้จังเลยมีแบบข้อมูลอะไรมาแย้งไหม

สกเขตและกระบังว่าไอ้แบบนี้มันเป็นวิธีที่

เพื่อนผมที่เป็นหัวหน้าระบายน้ำเนี่ยครับ
มาชี้แจงบอกว่าไอ้กระสอบที่พวกคุณเห็นผมเห็นเนี่ย
เป็นของสำนักงานเขตที่เอาไปอุดไว้
เพื่อป้องกันการไหลย้อนกลับของน้ำครับ

เพื่อป้องกันการไหลกลับของน้ำ
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้ำในคลองมันสูงใช่ไหม
ก็ทำให้มีการตีกลับของน้ำอ๋อ ไม่ได้เป็นการวางยา

แต่ว่าถ้าป้องกันแล้วแล้วตอนจะไปเอาออกไปเอาออกไหม
จำได้ไหมว่าไปเอากันน้ำไหลย้อนกลับไว้ตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวพอน้ำมาใหม่มันมามันไม่ลงท่อ
นี่คือปัญหาที่รัฐกระบัง

ประเทศไทยต้องรับมือกับฝนตกหนักร้อยละ ร้อยละเจ็ดสิบนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกและภาคใต้
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม
ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากครับ
นี่คือสภาพอากาศวันนี้ครับ